รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ

ถ้าวันดีคืนดีไปนอนโรงแรมโรงแรมนึงแล้วมีพยาบาลมาพลิกตัวให้แก้ปวดแก้เมื่อยชอบไหม

ก็ใช่ไง ปรากฏโรงแรมอันนั้นเป็นโรงพยาบาลเก่า ศิลปินเนี่ยก็เอวดี ดี
พยาบาลคงกลัวว่าศิลปินเนี่ยเอวปวดเมื่อย

แขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเขาบอกว่าเขาไปลองของที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับ

กลับมาบ้านถึงขั้นที่ว่าทำให้เขาเนี่ยเข็ดขยะ
และที่สำคัญใครจะบอกว่ามีเซนต์มาตั้งแต่สมัยเด็กแขกรับ
เชิญของเราคนนี้บอกว่า มีเซนส์เพราะออกรายการทีวี ขอต้อนรับน้องปออนบ ที ซี เอ็ม ครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม เชิญครับคุณปอ โอเคนั่งนั่ง ความเอวพลิ้วแบบนี้ เชิญ
ทำให้เขาเนี่ยไปเจอสิ่งเร้นลับต่างนานาไป เจอดี ว่างั้นถูกไหมฮะ ใช่ ใช่

ยังไงฮะคือไปโดนผีตามหลอนตั้งแต่เมื่อไหร่
คือมันมันเกิดมาประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว

ก็เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้

อาจจะไม่ใช่เขา อาจจะแบบแสดงหรือเปล่าอะไรอย่าง เงี้ยฮะ เพ้อหรือเปล่าอืม
ก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าพอมีเหตุการณ์หนึ่งคือเราได้ไป
เหมือนเชิญไปออกรายการรายการหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วเขาให้แบบทำก็ไปเหมือนลองของอะไรอย่างเงี้ยฮะ

แล้วก็หลายอย่างมากทั้ง เหยียบ เหมือนให้เหยียบตัวแทนวิญญาณเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ

เอาตุ๊กตาที่แบบที่เป็นตัวแทนวิญญาณอะไรอย่างนี้
คือเดี๋ยวนะที่คุณพูดอยู่มันคือภารกิจถูกไหม ใช่

อย่างแรกคือเขาเหมือนเอาตุ๊กตาตัวแทนเนี่ย
เขาทำพิธีบอกว่าเขามีวิญญาณของของคนที่ตายในบ้านหลังเนี้ย

แล้วก็เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณคุณตาที่เขาเสียชีวิต
โดยที่ลูกหลานไม่ได้กลับมาดูแล
แสดงว่าที่ปอไปปุ๊บหมู่บ้านสมบูรณ์นั่นแหละทุกอย่างมี

ภารกิจแรกก็คือ ให้ท้าทายคุณตาคนนี้วิญญาณของคนนี้
โดยการที่เขาเอาตุ๊กตาตัวแทนเนี่ยมาให้เราเอาเท้าไปเหยียบ

ซึ่งตอนนั้นโอ้โหรู้สึกกลัวนะครับ

เพราะว่าอยากให้คนเห็นเราเยอะอะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหยียบเขาบอกให้เหยียบก็เหยียบเหยียบเหยียบเหยียบอย่างนั้นลบหลู่ตรงนั้น หลังจาก
แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้ วิญญาณ อยู่แถวนั้นเยอะมากเลย

ให้เราเนี่ยเอาก้อนหินคว่างใส่วิญญาณ

ให้เราหยิบแล้วก็คว่างแบบเหมือนจะคว่างใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคว่าง
หาเรื่องเขาอะ ใช่ใช่ครับ แล้วก็ทำ คว้างคว้างใส่ไป ทำ มีอะไรเกิดขึ้น
คือวันนั้นเนี่ยทั้งวันเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนในคืนที่ทำ
ครับ แสดงว่าวันต้องใช้คำว่าถ่ายทำ ในคืนวันที่ถ่ายทำไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ่ายทำ

โอ้โห มันแย่มากนะครับมันมันเหมือนมันเหมือนแบบเราทำอะไรก็ไม่รู้โดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า
แล้วก็ ถ้ามันมีจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่โหดมากที่สิ่งที่เราทำลงไปอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็มีแบบให้ไปเต้นหรือแบบไปเหมือนล้อเลียนอะไรอย่างนี้ครับผมก็
เต้นไปเต้นไปก็ร้องเพลงไปโปรโมทไปอะไรอย่างนี้

โอเควันนั้นพอจบเสร็จปุ๊บกลับบ้านมีอะไรเกิดขึ้นไหม

แล้วก็พยายามคือมันจะมีแฟนคลับที่เขาเขาแบบตามไปที่นั่นด้วย

ตอนกลับเขาบอกว่าเออให้ไปหาใบทับทิมหรืออะไรเงี้ยมา อ่า

ล้างหน้าก่อน เข้าบ้านให้ ปัด รังควานปัดอะไรอย่างนี้ล้างหน้า ใช่ ใช่ใช่
ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนั้นมันตีสองตีสามซึ่งดึกมากอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่หลังจากถ่ายทำปุ๊บอะไรเกิดขึ้น
จิตตกมากครับแล้วก็รู้สึกว่า เหมือน ร้อนลนตลอดเวลา
แล้วก็แบบเราทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรตามหลังมาหรือเปล่า
จนมีวันหนึ่งที่เรา มีงานเช้าไปช่วยงานวิ่งการกุศลนะครับ
กลับมาปั๊บเนี่ยช่วงประมาณก็ยังไม่ได้แบบเที่ยงอะไรอย่างนี้
ช่วงกลางวันนี่แหละแล้วก็นอนไปเพราะว่าเหนื่อยมาก
เสร็จปั๊บเนี่ยนอนไปแล้วก็มีช่วงที่เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
เราก็เฮ้ยทำไมขยับตัวไม่ได้

ลืมตาขึ้นมาเลยตอนนั้นนอนอยู่บนโซฟาจำได้เลยครับตัวตอนอยู่คอนโดนะครับ
นอนปั๊บลืมตาตื่นขึ้นมาอ้าวขยับตัวไม่ได้
แล้วก็เฮ้ยฝันหรือเปล่าหรือว่าเป็นไงก็เลยพยายามขยับตัวยังไงก็ไม่ได้ครับ
พยายามฉุดกระชากพยายามแบบสะบัดอะไรมันก็ไม่ขยับเลย
แล้วก็คิดว่า หรือว่าเป็นผีอำเหมือนที่คนเคยบอกเพราะคนก็จะเล่ามาว่าผีอำเนี่ยคือจะขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วก็เลยพยายามสะบัดก็ไม่ได้ก็สักพักหนึ่งก็เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้งหรืออาจจะฝันหรืออาจจะเหนื่อยจนจนร่างกายมันขยับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สักพักหนึ่งก็เลยหลับตาลงไป ก็ได้ยินเสียง ข้างหูแบบ เข้ามาในในหูเลยเป็นเสียงหัวเราะครับผมเสียงหัวเราะ
โอ้โหตอนนั้น ขนลุกแบบ หลอนมากหลอน ใช่ ใช่ หลอน ลุกก็ลุกไม่ได้ ขยับตัว ขยับไม่ได้
แล้วก็พยายามคิดว่าเฮ้ยมันเป็นฝันแน่เลยเราคิดมากจนเก็บไปฝันอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามสะบัดพยายามขยับแล้วก็ทำไงดีอะไรเงี้ย
หัวเราะอยู่นั่นหัวเราะจนจนแบบเราไม่ไหวแล้วก็พยายามสวดมนต์สวดทุกบทที่นึกขึ้นได้ในตอนนั้นนะครับสวดยังไงก็ไม่หาย
แล้วยิ่งสวดไปเรื่อยเนี่ย มีเสียงสวดกลับมาใส่เราอีก
ใช่แล้วเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องด้วยเป็นภาษาแบบอะไรก็ไม่รู้
พอเราสวดไปสักพักนึงเนี่ยเราก็ไม่ไหวเราก็แบบจะร้องไห้ครับ

แบบพยายามแบบสวดแผ่เมตตาให้เขาเอออย่ามารบกวนกันเลยอะไรอย่างนี้

หลังจากนั้นพอมันเหมือนมีช่วงหลุดครับหลุดปั๊บเนี่ยเราก็รู้ตัวแล้ว
แล้วก็ขยับตัวได้แล้วแล้วก็เลยรู้ว่าตอนนี้ที่เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ฝัน

หลังจากนั้นผมวิ่งออกจากคอนโดเลยครับวิ่งแบบวิ่งสุดชีวิตเลย
ออกประตูไม่ได้ไม่ได้เก็บอะไรออกมาเลยวิ่งออกมาก่อน
ลงมาข้างล่างเลย ลงมาข้างล่างด้านหน้าคอนโดเลยแล้วก็แบบไม่กล้าขึ้นไป
บอกพ่อว่าพ่อแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างนี้
จริงพ่อก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อหรือว่าไม่ค่อยอะไรเรื่องนี้เท่าไหร่ พ่อมาไหม

ไปชัยภูมิให้พ่อมา ใช่ใช่เพราะตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพคนเดียว
มันเหมือนตอนนั้นแบบเราไม่กล้านอนคนเดียวแล้วอะครับ

ว่าเท่าที่ปอเล่าสวดมนต์ไปแล้วผีไม่กลัว

แต่ผีหลุดได้เพราะว่าไปแผ่เมตตาบทไหนให้เขา

มันมีครับมีคือขนาดพ่อมาแล้วนะ
แล้วก็อยู่สองคนในห้องเนี่ย แล้วก็เป็นช่วงก่อนจะนอนผมก็สวดมนต์ปกติสวดมนต์ เป็นช่วงที่บังเอิญเป็นช่วงที่พ่อลง

หมวกครับ หมวกที่วางอยู่บนแบบบนชั้น หมวกอะไร
วางอะ พลิกหล่นลงมาต่อหน้าผม

หลอกตัวเองว่ามันคงแบบวางหมิ่นอยู่ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
แล้วมันก็บังเอิญหล่นช่วงจังหวะนี้พอดี
แต่มันเป็นช่วงที่เรากำลังสวดมนต์อะไรอย่างนี้พอดีด้วย
หล่นปั๊บวิ่งหาพ่อเลยพ่อไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ผมวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเออเออเออ

แล้วพอนอนอยู่สักสองสามวันได้ไหมครับช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจน

แล้วเหตุการณ์มันกลับเข้าสู่ปกติไม่ไม่โดนอำแล้ว

อันนี้เป็นแบบนอนอยู่บนเตียง
แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะเกิดช่วงกลางวัน
แล้วก็เป็นช่วงที่เวลาเราเหนื่อยปั๊บเนี่ย
มันจะเหมือนสื่อสารกันได้ง่ายมากครับ
คือเหนื่อยปั๊บเนี่ยมาแล้วลักษณะขยับตัวไม่ได้เหมือนเดิม

นอนอยู่แล้วเหมือนเตียงยวบ

เหมือนคนกระโดดหรือเดินอยู่บนเตียงเราอะไรอย่างนี้

กลัวแบบ ไม่กล้าลืมตาแล้วพยายามสวด
พยายามแบบสะบัดให้หลุดให้เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้

ก็จะหลุดมันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับ
ก็นานพอสมควรมันทรมานมากครับ

ก็เลยก็เลยไปดูดูเหมือนดูหมอที่เขามีเหมือนยานอะไรพวกเนี้ย

เขาก็บอกว่ามีคนตามอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วก็ให้ ให้แบบ ทำบุญลงศพหรือทำบุญอะไรให้เจ้ากรรมนายเวร
หรือว่าขอคำมาที่เราเคยไปลบหลู่ใครหรือเปล่าอะไร

แต่มันเหมือนแบบว่าเป็นการเปิดสัญญาณ
ครับ หลังจากที่เจอผีอำครั้งนั้น

ยาวครับเจอถี่ด้วยแล้วก็ มาแบบ มาทุกที่ที่เราไปครับ
คือตอนแรกก็จะเจอที่คอนโดก่อน แล้วพอหลังจากช่วงนั้นเนี่ย
เวลาเราไปงานต่างจังหวัดก็จะต้องไปค้างบางที คอนเสิร์ตเลิกดึกอะไรเงี้ยอืมอืม
ต้องค้างต่างจังหวัดก็จะมา มาเกือบทุกที่ที่เราไปครับ

แม้กระทั่งโอเคล่ะโทรศัพท์ เวลาที่เมื่อก่อนเคยมีคนเล่าว่า อืม
เวลาจะคุยโทรศัพท์กับปอทีเหมือนไม่ใช่คุยอยู่กับปอ
จะมีคนอื่นมีเสียงแทรกเข้ามาตลอด
มีเสียงอยู่อยู่ในสายหรืออยู่รอบตัวเรา
โทรมาแล้วเขาก็ถามว่าปอได้ยินไหมเหมือนเขาได้ยินเสียงอะไรแทรกอยู่ในสายเราอะไร
เขาถามเรื่องนี้ผมก็บอกผมได้ยิน แล้วก็คุยไปคุยมาสักพักหนึ่งอะ
มีเสียงตะคอกใส่พี่เขา

ผู้ชายแล้วก็เหมือนประมาณว่ากูได้ยิน
แล้วก็พูดอะไรต่อไม่รู้แต่พี่เขาตกใจมากแล้วเขาก็รีบกดวาง

คนที่คุยกับเราได้ยินเขาก็เลยตกใจแล้ววางไป
ผมก็เลยเหมือนสายหลุดก็เลยโทรกลับไปหาพี่เขาว่า
ทำไมพี่วางไปอะไรเงี้ยเมื่อกี้ยังคุยไม่เสร็จเลย
พี่เขาบอกว่าเหมือนมีเสียงตะคอกด่าพี่
ไม่รู้ว่าปอด่าหรือว่าเสียงใครด่าพี่ก็เลยตกใจอะไรอย่างนี้
แล้วแล้วผมก็เลยบอกเมื่อกี้ไม่มีทางที่ผมจะด่าพี่แน่นอน
แล้วเขาบอกว่าเออมันเป็นสัญญาณแทรกหรืออะไร

อยู่ที่ไหนวะอะไรอย่างนี้ทั้งที่เราอยู่ในห้องคนเดียวอะไรอย่างนี้
แล้วก็ หลังจากช่วงนั้นเนี่ย มีไปเขาเรียกอะไรไป ลองของต่ออีกกับเพื่อน

ใช่ครับผมเป็นช่วงที่เข้ามหาลัยใหม่กำลังมีรับน้องมีอะไรอย่างนี้

ไปเล่นกันเองก็คือเป็นช่วงที่ติดเพื่อนมากช่วงช่วงที่รับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ มี สถานที่ที่คนพูดถึงกันเยอะมากคือบ้านเก้าหลังที่มรังสิตอะไรเงี้ย
คนต้องรู้จักแล้วก็ต้องเคยไปครับ
ก็เพื่อนอยากไปแต่จริงผมไม่ค่อยอยากเพราะว่าก็กลัวอะไรพวกนี้

ใช่แต่ว่าก็โอเคไปกันหมดทั้งกลุ่มก็เราก็ต้องไปแล้วก็เอารถเราไปอะไรอย่างนี้
แต่เราไม่กล้าขับก็ขอนั่งอยู่ด้านหลังอะไรอย่างนี้ไป
เพื่อนก็ขับกันไปแล้วก็นั่งไปก็ไปถึงก็ดูดูนู่นนี่นั่นอะไร
แต่เราไม่ได้ลงไปอะไรนะครับเพราะว่าเรากลัวแล้วก็กลับมาก็คิดว่าจะไม่มีอะไรนะครับ อืม
ก็ไปส่งเพื่อนคนแรก ที่หอ มีคนนึงขึ้นไปส่งเพราะเป็นเพื่อนผู้หญิงคนนึง
แล้วก็ให้ผู้ชายขึ้นไปส่งที่ห้องอะไรอย่างนี้
ขึ้นไปปั๊บแล้วก็กลับลงมา
สรุปว่ารูเมดของเพื่อนผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่ที่ที่ขึ้นไปส่งเนี่ย อืม
เขาเห็นว่ามีคนขึ้นมามากกว่าสองคน
เดินขึ้นมาส่งที่ที่ห้องใช่ครับ
ซึ่งก็ถามไปก็ใครวะหรือว่ามันมีคนเดินผ่านตอนนั้นหรืออะไรยังไง
เขาตาฝาดหรือเปล่า
ก็คืออาจจะมีคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแล้วคิดว่ามาด้วยกันหรืออะไร
แต่ว่าพอขับรถออกจากหอพักนั้นน่ะ

เฮ้ยได้กลิ่นทูบอยู่ในห้อง
นอนที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งมันแปลกมากเลย
คือเข้าไปในห้องเนี่ยเปิดระเบียงไฟเนี่ยเป็นหน้าวัด
แล้วเตียงเนี่ยหันเท้าไปทางหน้าวัด

สักพักหนึ่งเนี่ยจังหวะที่รู้สึกตัวก็
ว่าแล้วไม่น่าเลยไม่น่านอนแบบจริงจังขนาดนี้เลยอะไร
ก็นอนไปแล้วก็ตื่นมาเนี่ยขยับตัวไม่ได้ตามเคย

เออก็เดี๋ยวคงหลุดเองอะไรเงี้ย อืม
สักพักหนึ่งค่อยๆหลีตาขึ้นมาโอ้โห

ปลายเท้าเลยครับผมยืนอยู่เลยอะ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พอขับรถออกจากหอพักนั้นน่ะ

เฮ้ยได้กลิ่นทูบอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย อืม
เป็นกลิ่นทูบแบบมาจากไหนก็ไม่รู้ในห้องไม่มีพระอะไร
เพราะว่าเป็นหอพักห้องพักเด็กธรรมดาเลย

แล้วตอนนั้นก็เริ่มหลอนกันแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอะไรเงี้ย

เพราะว่าแบบเราไม่น่าไปกันเลยอะไรอย่างนี้ครับ

เวลาเดินทางไปที่ไหนก็ตามแต่เนี่ย
ไปกินข้าวร้านโอหงอาหาร

มักจะเสิร์ฟเกินมาหนึ่งแก้วเสมอ

ในมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปเดินสายวิทยุ
คือเหมือนไปตามคลื่นวิทยุต่างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไปที่แรกก็คือที่มหาชัย

เมื่อกี้เหมือนเห็นมาสี่คน

วันนั้นที่ไปเดินสายวิทยุ

ทั้งหมดกี่ที่ที่เขาเห็นเป็นสี่แก้ว

วางสี่แก้วปั๊บทุกคนลุกหนีหมดแล้วอะ

แล้วคนหัวเราะฮือก็คุณตา

แต่ว่ารู้รู้ว่าผมเนี่ย
เหมือนมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา

ถามจริงๆเจอเหตุการณ์ขนาดนี้แล้ว

แต่ก็เป็นช่วงที่ดังที่สุดของชีวิต

มันมันแปลกตรงที่มันเป็นช่วงที่เหมือนพลิกจาก
เราออกตอนนั้นออกจากบ้านเอฟมา

เหมือนเป็นจุดให้เรากลายเป็น

ที่เขาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราแย่ลง
แต่ถึงยังไงก็ตามแต่นะฮะ

แต่สุดท้ายก็ยังถูกอำไม่จบไม่สิ้น ใช่
มียังไงอีกฮะเห็นบอกมีอีกสามสี่เรื่องเลย ก็

คือไปมีที่หนึ่งอันนี้ก็ไปทำงานแล้วก็
แล้วก็ช่วงว่างก่อน ที่ จะงานเย็นอะไรเงี้ยอืม อืม

มันแปลกมากเลยคือเข้าไปในห้องเนี่ย
เปิดระเบียงไปเนี่ยเป็นหน้าวัด
แล้วเตียงเนี่ยหันเท้าไปทางหน้าวัด
ผมก็งงมากเลยว่าว่าจัดแปลกมากเลย
คือแบบเราไม่เคยเห็นเตียงหรือว่าอะไรหันไป

แต่ว่าอันนี้คือเท้าเวลาเรานอนเนี่ย

คือไม่รู้หรอกแต่ว่าก็เราเหนื่อยอะ

แล้วก็นอนไป

ไม่น่านอนแบบจริงจังขนาดนี้เลยอะไร

ขยับตัวไม่ได้ตามเคย

เออก็เดี๋ยวคงหลุดเองอะไรเงี้ย

เห็นแล้วเป็นตัวแดงเหมือนนุ่งจงกระเบนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่
อันนี้คือแบบ ช็อกมากแล้วอยู่คนเดียวในห้องครับ
เพราะว่าพี่พี่ผู้ดูแลเขาพักอีกห้องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้ไม่รู้จะทำไงแล้วก็ มันน่ากลัวมากครับ
คือมันมาแบบให้เห็นเพราะปกติเราจะได้ยินเป็นเสียงหรือเป็นแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือเห็นเป็นลางๆแล้วก็โอ้โห

ผมไม่ได้มองแบบแต่ว่ารู้แค่ว่าเป็นตัวแดงแบบลางแล้วก็
น่าจะใส่โจงกระเบนนะครับที่เท่าที่แบบเห็นนะตอนนั้นนะครับ อืม
แล้วก็ ตอนนั้นสวด
คือสวด เวลาเจออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะสวดแผ่เมตตาให้เขาอะไรเงี้ย อ่านโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะ คุณสวดให้ฟังหน่อย
โฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหัง
สังคปูเชมิอันนี้เป็นบทที่ผมจะสวดประจำรู้สึกว่าเวลาเจออะไรอย่างเงี้ย

จะ ไป อันนี้ไปไหม

ยาบาล อันนี้เด็ด แต่เนี้ย
เราไปงานจังหวัดจังหวัดหนึ่ง

เดี๋ยวก่อนโรงแรมนั้นก็คือที่เขามีประวัติว่า

ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ด้วยว่าที่นี่คือเป็นโรงพยาบาลเก่า
แล้วก็ช่วงกลางวันก็นอนตามเคยรองานตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเหมือนช่วงกำลังจะตื่นรู้สึกเมื่อยมาก
รู้สึกแบบ ไม่สบายตัว

เหมือนมีคนมาพลิกตัวให้

อันนี้มาแบบตอนแรกคิดว่าฝันนะฮะ
แล้วก็พยายามมีคนมาพลิกตัวให้แล้วก็
อสบายจังเลยอะไรเงี้ยรู้สึกเออ

สักพักหนึ่งก็เลยลืมตาขึ้นมา
อ้าว ไม่ได้ฝันนี่หว่า

เมื่อกี้คือที่มองเห็นคือเป็น

เสิร์ชในเน็ตว่าที่นี่มันคือที่ไหน

ปรากฏว่าที่เนี่ยคือโรงพยาบาลเก่า
คือเวลาสมมุติผมไปโรงแรมไหนที่ไม่มั่นใจนะ

ว่าโรงแรมนี้มีประวัติอะไรไม่ดีหรือเปล่า

ถามดูประวัติว่ามีคนตั้งกระทู้
หรือมีคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมแต่ละที่หรือเปล่า

ผมอยากจะเสิร์ชดูดิว่ามันจะเขียนขึ้นว่าอะไร
มันก็จะมีคนเจอ กันแบบ เยอะมาก ใครไปพัก โรงแรม
บลือบลือบลือ โอ้โห มีอีกไหมเนี่ย โหนี่นะมีแต่ โอ้โห
ก็ยังเจอผีอำอยู่ไหม ทุกวันนี้
ไม่ค่อยเจอนานทีครับจะเจอแบบ หลายเดือนอะไรอย่างนี้ครับจะเจอ

แสดงว่าคนเราเวลาเหนื่อยหรือจิตตกมากเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอผีอำ

ทุกวันนี้รู้เลยว่าเฮ้ยผีมันจะอำตอนไหนรู้วิธีผีอำรู้แก้วของผีอำเลย
รู้ครับผมว่า เวลาผีอำเนี่ย ยิ่งถ้าเรากลัวเนี่ยมันยิ่งมา
แล้วยิ่งถ้าเราเราพยายามหรือว่าแบบเหมือนรู้สึกว่าเราอ่อนแอกว่าเขา
มันจะสื่อสารกันง่ายแล้วแล้วมันจะหลุดยากครับ
หลังมาเนี่ยจะใช้ผมนะครับอันนี้เป็นวิธีส่วนตัว
ผมจะใช้วิธีไม่สนใจไปเลยหรือไม่ก็ ถ้าช่วงไหนเหนื่อยมากก็จะมีความโมโหเกิดขึ้นใช่ไหม
เราก็จะแบบ อ่าอย่ามายุ่งกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเราจะแช่งนะ
ขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะไร เงี้ย ด่าครับ มีครั้งหนึ่งเหนื่อยมากแล้วแบบไม่ไหวแล้วมันจะด่า ผีมัน อ๋อด่าผีมันกลับบ้าน
มันจะมาอะไรตอนนี้เนี่ยเพราะเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขอให้ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะมึงอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ

ผมว่าแบบนี้ง่ายนะสำหรับผมแต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติเป็นคนที่เขามีบารมีอะไรอย่างเงี้ย
มันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยวิธีที่ถ้าสมมุติเอาทันทีเนี่ย อืม

แต่ทีนี้พี่อยากรู้ว่าจากการที่เราเนี่ยไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งตามเราไปตลอดเวลา
ทำไมอยู่ดีก็ถึงออกจากชีวิตเราไป
ผมว่าทำบุญให้เขาบ่อยแล้วก็นึกถึงแล้วก็ขอขอมาทุกครั้งนะครับ
เวลาเราทำบุญก็พยายามนึกถึงเขาแล้วก็ขอขมาแล้วก็สิ่งใดที่เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจด้วยเหตุต่างๆที่เราต้องจำเป็นต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอขมาแล้วก็อย่าแบบอย่ามายุ่งกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณไม่คิดอย่างที่คุณมดดำก็พูดบ้างเหรอว่าตอนที่แบบดวงวิญญาณดวงนั้นเขาอยู่กับคุณมันทำให้คุณรุ่งเรือง
เออตอนนั้นคิวเธอเจ็ดวันเจ็ดวันเต็มเต็มเนอะ
ขนาดละครเองเนี่ยคุณไม่ได้ถูกวางบทนั้นเขายังให้คุณกลับไปเล่นบทนั้น

ใช่อันนั้นอันนั้นวางเป็นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าให้ให้ไปเล่นอีกอีกบทหนึ่ง
ใจว่า ใช่ครับ ก็ เกี่ยวกับตาคนนี้หรือเปล่า

แต่ผมรู้สึกว่ามีคนอยู่กับผมตลอดเวลาอยู่แล้ว
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยเวลาอยู่คนเดียวมันจะมีเสียงหรือมี อะไรที่ทำให้เหมือนเสียงคนเดินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตลอดเวลาเพราะว่าบ้านผม
ที่อยู่ตอนนี้มันเป็นบ้านที่เพิ่งมาอยู่ใหม่แล้วก็ยังไม่ได
ทำบุญบ้านยังไม่ได้ เราไปกันมาแล้วไง ใช่บ้านที่พี่ไป
ใช่ยังไม่ได้ตั้งศาลหรือไม่ได้ไหว้อะไรใครใดทั้งสิ้นเลย
ก็อยู่ไปก่อน เออน่าจะ มาหามดดำ
มาเจอกัน ก็รู้สึกว่า

ใช่ครับที่ ที่เคยเจอนะครับยังอยู่
อย่างที่บอกว่าปอเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบดูดวงมาก

มีคนเขาก็จะทักปอเสมอว่าเป็นคนที่เกิดในยุค

ครับผมอันนี้เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับผมก็
เกิดในยุคนั้นแล้วก็ ส่วนใหญ่ไปหาหมอดูหรือว่าไปดูดวงที่ไหนเนี่ย
คนจะทักไปในแบบนั้นแบบเดียวกันหมดเลย แบบนั้นหมด

อย่าง อย่างเช่นบางที่นะครับเขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ไปร้องรำเวลามีแขกบ้านแขกเมืองมา

โทนนั้นนะครับเป็นพวกรำเป็นพวกร้องอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าไปดูหมอดูทุกคนทุกคนจะบอกว่าเกิดในราชการที่ห้าหมดเลย ใช่
แล้วก็ทุกคนนะครับจะบอกให้เราไปไหว้รัชกาลที่ห้า
เหมือนแบบบอกให้ไหว้ท่านเยอะอะไรอย่างนี้แล้วมันจะดี

ไหว้ผมว่าดีนะเพราะว่าผมไหว้ตั้งแต่เด็กแล้วครับตั้งแต่จำความได้

ใช่ครับตั้งแต่ยังไม่มีใครบอกผมก็ไหว้
เป็นคนคนเดียวในบ้านที่ที่เป็นคนไหว้ท่านแล้วก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนผลไม้อยู่ที่บ้านเลย
แล้วเราก็เป็นคนสวดบทพระสยามินโทของท่านอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่เด็ก
ซึ่งมันก็ก็เลยเป็นทำให้เราเชื่อเพราะว่า พอคนดูทักเอ้ยหมอดูทักเนี่ย
เราก็เลยคิดว่าเออเราสวดบทท่านมาตลอดอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกัน
เวลาคุณได้ของจากแฟนคลับคุณทำยังไงคุณหนุ่มกัญชัย

ถามว่าเรื่องของแฟนคลับมีหรือเปล่าแฟนคลับ แต่เขา

บางคนก็บอกว่าเราไม่รู้ว่าของที่เขาเอามา

แต่เราบอกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีทั้งคนชอบ

เคยมีเหตุการณ์ที่ เข็ดขยาดในการรับของ จากบรรดาแฟนคลับ อืม แฟน

เป็นพวกของเครื่องรางอะไรอย่างนี้ที่เรารู้สึกว่ามันมันแปลกเกินไป
แต่ว่าในตอนนั้นที่เรารับมาเพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้
เหมือนยืนร้องเพลงอยู่ครับต่างจังหวัด
ร้องอยู่ปั๊บ มีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาหน้าเวที แก่เลยนะครับ
แล้วก็ ยื่นเป็นท่อนไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วตรงปลายมันมีผูกเชือกเหมือนเป็นแบบเป็นสายเป็นสายสินอะไรอย่างนี้
อยู่ตรงปลายแล้วก็ทำไงดีวะ
คือไม่มีใครอยู่ตรงนั้นที่สามารถช่วยเราได้
แล้วเขายื่นยื่นรับหน่อยรับหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบเอารับก็รับรับไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็เราเอาไปไว้ในรถก่อน
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ยังไงแล้วก็ไม่กล้าเอาเข้าบ้านด้วย
แต่ว่าผมรู้สึกว่าโชคดีมั้งที่ไม้อันนี้ที่ได้มาเนี่ยมันอาจจะเป็นของดี
ทำให้เราเหมือนแบบเวลาจะหลับในหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกนึกถึงไอ้ไม้เนี่ยตลอดเลย

เป็นเหมือนท่อนไม้เหมือน เหมือน พืชอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ที่เขามาเหมือนทาเป็นสีทองทั้งอันนะ

มันจะเหมือนสะดุ้งขึ้นมาทุกทีเลย
แล้วก็จะนึกถึงอันเนี้ย เมื่อก่อนใครเคยเล่าให้ฉันฟังเนี่ยพวกเธอเนี่ยแหละ ทำไม

คนเอากุมารทองใส่โหลมาให้เล็ก
นักร้องอะ กลางคืนอะมันวิ่งเล่นก็ปกติ
คนเราก็คิดว่า ไปเล่นคอนเสิร์ต

กุมารทองมันไปวิ่งเล่นอยู่รอบเวทีอะ
แล้วคนทั้งงานเห็นหมดว่าเด็กวิ่งเล่นอยู่รอบเวทีสองคน

พี่ถามไอ้เด็กทำจัดคอนเสิร์ตเสร็จกลับมา
เด็กมันวิ่งปั๊บกำลังจะขึ้นไปไล่เด็กให้ลงอะก็หาย

ทั้งคืนปรากฏว่าทำไปทำมาเช็คไปเช็คมา
คือเขาก็จะมีแบบเวลาศิลปินให้ของก็จะแบบว่ารับ

เขาให้กุลักยมมาเธอ
แต่ก็ไม่ได้เก็บคือถึงเวลาปุ๊บเขาให้ของหนูปุ๊บ

ไปวางวางไว้ปรากฏมันก็ไปใส่ถุงมาอะไรอย่างนี้

แล้วก็จนในที่สุดอยู่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่งานเดียวนะ

แล้วยามก็บอกมีเด็กที่ไหนมาใครเอาลูกเอาหลานมาเล่นในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จนไม่รู้จะแก้ยังไงคือมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่
เดือนหนึ่งปรากฏว่าล่าสุด เธอคราวนี้ก็ต้องเรียกพระมาไล่เนาะต้องเอาเขา เด็กสองคนร้องไห้แบบไม่ยอมไปจะอยู่อะไรเงี้ย

แต่ที่แน่นะฮะผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะทราบ
นะครับว่าถ้าเกิดเป็นศิลปินนักร้องดารามีแฟนคลับ

เราจะมั่นใจได้ไงว่าของสิ่งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ลงของเอาไว้
หรือว่าไม่ได้เป็นเสน่หยาแฝกนะฮะ
บางครั้งเรื่องราวของลมเพลลมพัดก็มีด้วยซ้ำไปนะฮะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์ลักษณ์นะครับ
จะมาบอกเราด้วยว่าเรื่องนี้จะต้องทำยังไงนะฮะ

กลับไปบ้านหลังแรกที่น้องไปล่าผีน่ะ แล้วไป

ให้เพลงนี้ดังอีก เออ ลองดู จริงลองดูสิ

อ้าว สรุปไปดีไหมครับพี่หนุ่ม
ขอบคุณปออนบ ครับ ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เหมือนตั้งแต่ผีมาอยู่กับเขาแล้วดวงเขาดีขึ้น
เป็นไปได้ไหมว่าผีจะตามเข้ามาแล้วก็ให้คุณกับเขา
เคยได้ยินคำนี้ไหมคนดีผีคุ้ม

ของแบบนี้มันจะมันจะใช้ได้กับคนบางคน

แล้วเราเนี่ยเป็นคนดีทำไมเราต้องไปใช้ของเหล่านี้

เราจะทำยังไงจะแก้ยังไง

บทนี้เป็นบทไหว้ครูของสรรพสิ่ง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ มูขั้นเทพเชิญเลยฮะ
เครื่องรางของขลังคุณมีมาเยอะไหมครับวันนี้

วันนี้ทางคุณปออันนบเนี่ยนะครับ

ทีนี้ก่อนหน้านี้นะ
เขาได้มีการไปล่าผี

แล้วก็เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบรูปปั้นที่เขาบอกว่า

รวมถึงมีเรื่องราวที่เขาบอกมาว่า

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีเสน่หยาแฝงติดมาหาเขาด้วยหรือเปล่า

เหมือนตั้งแต่ผีมาอยู่กับเขาแล้วดวงเขาดีขึ้น

ผีจะตามเข้ามาแล้วก็ให้คุณกับเขา

พอผีมาอยู่เขาเขาดังมากจากคนที่ไม่มีงานเลยเมื่อก่อน

เขาจะมีพฤติกรรมพฤติการอย่างไรก็ตามที
แต่เชื่อมั่นว่าเขาเคยเจอตัวเขาน้องคนนี้

เป็นเด็ก งานเนี่ยเขาเรียก
หนักเอาเบาสู้ ใช่ไหม ใช่

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขามีนะดีโดยส่วนตัว
ว่าเป็นคนมีมีธรรมะคุ้มครองตัว

เพื่อหวังได้บุญกุศลจากเขาเพราะแน่นอนเวลาคนดีคนสายบุญคนสายกตัญญูเวลา
สรรพสัตว์ทั้งหลายพูดผีปีศาจเปรต

เพราะฉะนั้นใครที่ทำแบบนี้ก็คือ
ผูกบุญไว้กับสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นมงคลบุญ
มันก็จะโดนบันดาลประธานพร

สำเร็จในสิ่งที่ทำไม่ใช่แปล
นอนอยู่แล้วสมบัติมานะแปลว่าเออเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเดี๋ยวก็จะมีงานเข้ามา
อ่าฮะแต่นี่อีกเรื่องหนึ่งที่เขากำลังสงสัยกันมากเลยว่าเขาต้องคอยดูแลว่า
เอ๊ะถ้าเกิดมีแฟนคลับเนี่ยเอาของที่เหมือนกับลงของเป็นพวกเสน่ห์ยาแฝกมาให้เขา
ต้องมีวิธีแก้ไง เออมันมีจริงหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า มันมีจริง มันมีจริง

ที่ตัวเรามองผ่านเวลาของชีวิต
ท่านผู้ชมด้วยนะนึกนะ มองผ่านเวลาของชีวิตว่า
เราผ่านจุดจุดหนึ่งที่เราเคยหลง แล้วเรามานั่งคิดในวันหนึ่ง
หลงไปได้ไงวะน่ะ ได้ เคย เออเห็นไหมเห็นไหม
คือเสน่หมเมตตามหานิยมเรารู้สึกไหมว่าเราเจอคนบางคนเนี่ย
เราจะไม่กล้าเอ่ยปากให้เขากระทบกระเทือนจิตใจ

คนบางคนรู้สึกว่าเออเขาจะเอ่ยอะไรก็ตามเนี่ยเรายอม

ฆ่าลบทัพจับศึกฆ่าคนมาทุกทิศ
แต่ถ้าเจ้าเอามีดมาวางพาดคอแล้วเชื่อดข้าก็ยอม

ก็เพราะหลงในเสน่ห์มนตราหรือเสน่หาที่มีอยู่ในกายตนที่เขามีฤทธิ์
มันไม่ใช่แค่ฤทธิ์อันเกิดจากเวทมนต์กระถา
แต่มันอาจจะเกิดจากคุณวิเศษของตัวเขาที่ได้มา
เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอย่างไร
หนึ่งเป็นคนที่ต้องยึดมั่นในศีล
แปลว่าพยายามให้ผิดศีลห้าน้อยที่สุด
ฆ่าสัตว์พยายามละการฆ่าสัตว์

นั่นไง ไอ้ข้อนี้น่ากลัวสุด
มันจะทำให้ของที่อยู่กับเราแล้วเหนียวก็ไม่เหนียว
มีกำลังก็ไม่มีกำลังเพราะเทวดาเขาก็ถอนตัวออกเลยนะ
หนุ่มโกหกเนี่ยเป็นข้อที่อาจจะเบาบางสุดเพราะอะไรเราอาจจะโกหกเพื่อให้คนสบายใจถูกต้องไหม
เพราะไอ้ศีลข้อมุสามันมีสี่ข้อคือหนึ่งพูดโกหกพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดมันมีสี่อย่าง
แยกออกไปอีก อ่า มันมีสี่อย่างมันไม่ใช่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้เรื่องที่รุนแรงที่สุดเนี่ยก็คือศีลข้อห้าคือดื่มสุราแล้วมันขาดสติกับไอ้ข้อที่กาเมเนี่ยไปยุ่งกับลูกเมียเขาเนี่ยของดีก็ไม่

มดดำครูบาอาจารย์โบราณเนี่ย

ควรจะมีครอบน้ำมนต์หรือขันน้ำมนต์

คืออะไรอาจารย์ คำว่า
คือถ้าวัดหรือพระเขาจะเรียก

แต่ถ้าเกิดภาษาภาษาเรียกว่าครอบน้ำมนต์เป็น

ที่ทำด้วยโลหะพิเศษที่เขาหล่อไว้

ไปดูสิมันต้องมีบาดน้ำมนต์เหมือนวัด
วัดทีนี้เราก็เอาน้ำมนต์

มาใส่ไว้ในบาทเนี้ย เช้าตื่นขึ้นมา
ก็อาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันเสร็จทุกวันนะ
ก็เอาขันสแตนเลสหรือขันเงินที่เรามีเนี่ย
แล้วก็น้ำมนต์ใส่สักหยดหนึ่งอธิษฐาน

มีพระชัยก็แช่อธิษฐานแล้วเอาพระออก

มันจะล้างซึ่งไอ้มนตรามนเสน่ห์มนงงมนมนที่ทำให้ ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะ
ล้างไปหมดอะ กามโลกีที่เราไปสัมผัสกับกายคน
นี่มดดำถ้าเกิดเราไปยุ่งกับใครไปเสพกามกับใคร
ไม่มีสาเหตุ ทีนี้เรามาเรื่องนี้ดีกว่ามาเรื่องเนี่ยพวกไอ้พวกของเสน่ห์ยาแฝก
เสน่หยาแฝกนี่มันทำได้จริงเหรอ?

เออแล้วจะรู้ไหมเออคือเอางี้ไม่เคยทำ
แต่รู้ว่ามันมีหลายอย่างเช่นฝังรูปฝังรอย
เอาตุ๊กตาหุ่นมาผูกตุ๊กตาตัวหนึ่งนั้นมีทั้งผมหนึ่งหนุ่ม
มีเสื้อเศษเสื้อผ้าของหนุ่มอยู่ในหุ่น
และอีกตัวหนึ่งก็เป็นของผู้หญิงประกบเอาเชือกสายสินพันนะ

เขาต้องลงเรียกดวงจิตรู้วันเดือนปีเกิดกำหนดเรียกนะ
มึงจงหลงไหลกูจงนึกถึงแต่กู
ฉะนั้นอกมึงจงแตกตายจงปวดร้าวในดวงจิต
เห็นเห็นหน้ากูแล้วคิดไม่สั่งหายจงมามันจะมีคาถาอะไรประมาณนี้

ไว้ใต้เตียง

คือไว้ใต้เตียงหรือไม่ก็ฝังไว้ในเตียงและใต้หมอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่บางทีก็มีน้ำมันพลาย

จะพูดให้ฟังนะของแบบนี้มันจะมันจะใช้ได้กับคนบางคน

แล้วเราเนี่ยเป็นคนดีทำไมเราต้องไปใช้ของเหล่านี้

แต่ถ้าคนไม่ดีเข้ามาทำเราเราจะทำยังไงจะแก้ยังไง

หมายถึงว่าเรารู้ได้ว่ามันมีอยู่จริง
แต่แปลว่าเราอันดับแรกอย่ากลัวคือไม่ต้องไปสนใจมัน
แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันจะเป็นไป

เราก็มีวิธีก็คือบอกได้อาบน้ำมนต์ทุกวัน

สมมุติสมมุติว่านะอย่างคุณมดดำเนี่ยผมสนิทกับเขาอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเขาไปโดนของจากผู้ชายคนหนึ่งมา
ถึงขั้นที่แบบยอมแบบว่าโอ้โหให้ที่ให้สิน ให้รถ เฮ้ย เฮ้ย
คุณอยากจะขนไม้กี่ตันเอาไปหมดเลยอย่างนี้
เหมือนกับไปโดนของมาแล้วผมอยากจะช่วยเขาเนี่ยทำยังไง
ไอ้ที่เขาถูกเอาต้องจ่ายเงินเนี่ยนะหรือว่าต้องอะไรตั้งแต่เขามี

เหรองั้นให้ก็ถูกแล้ว ถูกแล้วเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง
สร้างทานบารมีกับบริวาร เออเออเออเออเอางี้อาจารย์เข้าเรื่อง
มีคาถาอะไรที่เราปัดเป่าหรือป้องกันได้มั้งไหมฮะ
เรื่องคาถาเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้คาถามาทั้งชีวิตเลย
อืมไม่ว่าแต่ก่อนกันผีเรากลัวผีก็อย่านะพุทธังปีศาจจังงังอรหังพระควา
ณพุทโธณพุทธังณกันตังอพุทโธณอุดโมอัดณปัดโมปิด
กันผีกันภัยกันของสารพัดอย่างบัตรนี้อาจารย์ไม่สวดสักกระถางเลย

เวลาเราไปที่ใดนะข้าพเจ้าจะมาพักอยู่โรงแรมนี้สองคืน
ขอบุญกุศลแห่งข้าพเจ้าที่สร้างโบสถ์วิหารเจดี
สำเร็จแก่พระภูมิพระพรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงวิญญาณทั้งหลาย
อย่าหลอกหลอนข้าพเจ้าขอบุญข้าเจ้าจงมาเป็นไฟกรด
อุทิศบุญกุศลให้เพราะฉะนั้นเรานึกถึงบุญไงคุณหนุ่ม
คุณพระดำถ้าหากเราทำบุญจริงนะเราต้องมั่นใจในบุญใช่ไหม
คือไม่มั่นใจ เราไม่มีอะไรที่จะพึ่งพาเลย

มันมีแก้แล้วถ้าเกิดผีมันเป็นผีพระล่ะ
โอ้โห แล้วถ้าผีมันเป็นผีพระล่ะใช่ไหม
เอาไม่เป็นไรเอาคาถาสักบทหนึ่งมีไหมล่ะ
สักนิดนึงแบบว่าเวลาโดนของโดนอะไรกันของครอบจักรวาล
ถ้าเป็นผีพระมันก็ต้องแพ้ต่อกระถาบทนี้
นะโมตัสสะพักควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะ
แปลว่าอะไรไหมข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นคำนามัศกาลองค์พระสัมมาพุทธเจ้า

มาจากพญายักษ์สันตาคีรีพญายักษ์นอบน้อมพระเจ้า
กล่าวคำว่านะโมพญาราหูซึ่งไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า
ต้องการเคารพพระเจ้าตัดคำว่าตัดสะแปลว่านอบน้อมนะ
ต่อมาจตุโลกบาลทั้งสี่คือทัตรสอุณหกวิรุปัก
วิรุราชกล่าวคำว่าพระควโตนะพระอินทร์อรหาโต
สัมมาสัมพุทธศะพระพรหมแปลว่าการกล่าวนะโมตัสสะจนจบเนี่ย
มันจะนึกถึงพญายักษันตกิรีพญาราหูองค์จตุโลกวันทั้งสี่
พระอินทร์แล้วก็พระพรมแปลว่าอะไรมันไม่ได้มีแค่การนอบน้อม
แต่มีเทพทั้งห้าลำดับและยักษ์มาช่วยคุ้มเราเข้าใจยัง
ผมจะสอนนะทุกคนฟังนะไม่ทุกคนต้องฟังแล้วก็ตั้งสตินะ
คือต้องตั้งใจสวดโดยรู้ว่านี่ความนอบน้อมมันเกิดจากห้าคณะดำที่ได้กล่าว
เอานะตั้งใจนะ ขอประสิทธิ์ในคาถานโม ตัสสะผู้เป็นการเพื่อเป็นการ
น้อมต่อพระสัมมาพุทธเจ้าใครที่สวดตามจงได้ประสิทธิในมงคลนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนุ่มได้ใช้มดดำได้ใช้แฟนรายการได้ใช้
มันจะมีฤทธีบารมีดุจฉับพระรังสีของพระองค์พุทธองค์เนี่ยคุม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
หนุ่มเคยเห็นไหมที่คนที่เวลาไปไหว้พระนโมตัสสะแบบนี้ไม่ได้มันไม่มันไม่
มันไม่รู้ด้วยว่าแปลว่าอะไรใช่ไหมมันต้องรู้สิว่าคำนี้มันมีรากที่มาที่ไป
และมีความหมายว่าอย่างไรแล้วจึงตั้งใจสวดด้วยการตั้งสมาธิตั้งมั่น
เอ้าก็เรียกว่าสุดท้ายนะฮะเราก็จบกันตรงที่ง่ายๆเนี่ยแหละครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนั้นเป็นคาถาบทหนึ่ง ที่เราสามารถ คุ้มครอง

ถ้าเรามีความตั้งใจในการสวดจริงนะครับ
ไม่ใช่ศักดิ์แต่ว่าสวดแบบติดปากเท่านั้นเอง อืม
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมถ้ามีเรื่องราวมูมู
เรื่องราวเด็ดหรือมีคำถามอะไร
เรื่องราวของคุณคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
ถูกต้องครับวันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ
อยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของคุณเองเลยนะครับ
วันนี้นะครับผมนะครับหมูตัวพ่อมดดำหมูตัวแม่

ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ

โปรดติดตามตอนต่อไป